คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานนะฮะแฟนสาวคุณครีมค่ะ
คบหาดูใจกันมาจนความรักสุขงอมแล้วนะคะพี่เปเปอร์บอกว่า
เป็นวันคลิปเป็นคลิปวันสำคัญผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว
แล้วก็มีแคปชั่นว่าได้เลิกจากผู้ใหญ่มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ขณะที่วางแผนกันไปก็รอดูสถานการณ์โควิดกันไปด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีการประกาศจากทางราชการมาเรื่อยติดตามข่าวตลอด
พิจารณาจากหลายด้านแล้วแหละก็เลือกเอาเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่าเป็นวันดีจัดเซอร์ไพรส์แฟนสาวที่บ้าน
ก่อนจะบอกด้วยว่าจัดมาตรการป้องกันแล้วก็คัดทีมงานมาอย่างดีเลยนะคะ

ก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยค่ะ
น่ารักดีนะคะยินดีด้วยนะคะ